เตรียมจัดแข่งกีฬาหมากล้อมสองรายการ
คือรายการอุดมศึกษาชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทยครั้งที่ ยี่สิบสอง
ระหว่างวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบสอง กันยายนนี้
ที่มหาวิทยาลัยราชพัฒน์ลำปาง
โดยจะมีนักกีฬาหมากล้อมจากมหาวิทยาลัยทั่วประเทศ
และในภูมิภาคเอเชียเข้าร่วมกว่า สามร้อย คน

บุคคลชายและบุคคลหญิงนะครับ

เป็นเกมนัดสุดท้ายของกลุ่มอีนนะครับถือเป็นบิ๊กแมชครับ
ทีมชาติไทยเจอกับเกาหลีใต้เวลา สิบสี่นาฬิกาสิบห้านาที